คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ขำ

เรื่องนี้มีคนเขาเอาภาพมาเปิดเผยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานลอย

เพราะเราจำเป็นที่จะต้องเซ็นเซอร์

สิ่งที่เซ็นเซอร์คือมีคนลักษณะเหมือนมีเพศสัมพันธ์บนสะพานลอย
กลางวันแสกแสก พูดคำนี้ โอ้โห
แล้วจุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านบอกว่านักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปต้องใช้สะพานลอยจุดนี้ โอ้โฮ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่ามีการแชร์เรื่องนี้กันไปในกลุ่มออนไลน์ในโซเชียลของจังหวัดพิษณุโลก
แล้วไม่ใช่แค่นั้นเพจของอีซ้อขยี้ข่าวสองก็เอามาโพสต์ค่ะ
ข้อความที่เพจอีซ้อเอามาโพสต์นะคะ

แบบนี้นะคะว่าคุกเข่ากระเซ้ารักหนุ่มสาวเปลี่ยนบรรยากาศโชว์ลีลาจงครึ่มมุดถ้ำ
บุกรังเป็ดกันอยู่บนสะพานลอยแห่งหนึ่งกลางเมืองพิษณุโลกในช่วงกลางวันแสกๆ
นี่นะคะเขาบอกว่าตรงบริเวณทางข้ามที่หน้ามหาวิทยาลัยเทคนิคชื่อดัง
จริงแล้วมีคนเห็นจริงไงเชอรี่
แน่นอนว่าเป็นไปตามพิกัดที่อีซ้อลง

บนถนนมิตรภาพตำบลในเมืองที่อำเภอเมืองพิษณุโลก
แต่ตอนไปตรวจสอบคุณว่าจะเจออะไรไหม
จะอยู่เหรอก็ใช่อะสิ ไม่อยู่รอให้จับแล้ว ใช่ค่ะไม่เจอค่ะ
ขึ้นไปเจอแต่หมอนสองใบ
เนี่ยเนี่ย สภาพหมอนก็เก่ามากอ๋อ

ซ่อนเอาไว้เนี่ยตรงนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจหยิบขึ้นมาแล้วหยิบขึ้นมาแล้ว
พอไปสอบถามรอปภของคอนโดแห่งหนึ่ง

คอนโดคุณมันจะสูงถูกไหม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะมีคนในคอนโดเห็นแน่นอน
รปภนะคะพี่เสน่ห์บอกแบบนี้บอกว่า

คุณนักข่าวนักเรียนนักศึกษามากันทั้งนั้น
และต้องใช้เดินข้ามกันเกือบทุกวัน
ผมไม่คิดจริงว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
คนในภาพผมคิดแบบนี้แหละว่าคงเป็นคนเร่ร่อนแน่

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยมันอันตรายจริง
ทีนี้ความคืบหน้าคุณผู้ชมคะอยากรู้เรื่องนี้
เพราะตอนแรกเนี่ยเรื่องราวที่เปิดเผยมาเขาบอกว่าเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
โอ้โหพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลก
ออกมาเปิดเผยนะคะหลังจากมีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป
ช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ทันทีค่ะ
จับกุมได้นะคะชายเร่ร่อนสองคนจริงและผู้หญิงเร่ร่อนอีกหนึ่งคน
จริงเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยทั้งสามคนรับสารภาพว่า
กระทำความผิดตามที่ปรากฏเป็นข่าวจริงๆ แต่แต่ไม่ได้เป็นการลักษณะ อืม
ทำมีเพศมีเพศสัมพันธ์แบบสอง สองหนึ่งอะไม่ใช่นะ อาครับ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนึงลักษณะยืนดูเท่านั้น แต่อีกสองคนน่ะ อืม
เขามีเพศสัมพันธ์กันจริง และและข้อมูลล่าสุดคุณผู้ชมคะ ครับ
ทั้งสามคนติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วตอนนี้นะคะมีการเปรียบเทียบปรับในข้อหากระทำการมีลักษณะสอบไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ อืม
ค่ะ อืมคนละห้าร้อยบาทอะแต่แล้วยังไงต่ออะ ห้าร้อยจริงๆ เปรียบเทียบปรับห้าร้อย ค่ะ
แล้วแล้วคือคำถามของชาวบ้านเขาก็งงว่าแล้วยังไงพอปรับเสร็จปล่อยออกมา
แล้วไม่รู้ว่าสภาพจิตของเขาเป็นยังไงด้วยนะ
แล้วเขาจะไปก่อเหตุแบบนี้ในจุดอื่นอื่นอีกหรือไม่ แล้วคือมันใกล้สถานศึกษาด้วยไง
เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องนักเรียนด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
อยากให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขันให้ มากกว่านี้แล้วกันนะฮะ ครับ